สถานการณ์เหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่ ภาพรวมเนี่ยตอนนี้ถือว่าดีขึ้นแล้วนะคะ ครับ
หลายพื้นที่น้ำลดลงแล้วคุณผู้ชมพาไปดูกันหน่อยละกันค่ะ
โอ้แห้งแล้วนะ เห็นไหมจำได้ไหมก่อนหน้านี้เรารายงานระดับน้ำวิกฤต
ต้องเกินเท่าไหร่นะสามเมตรเจ็ดสิบใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้จะพาไปตรวจสอบกันด้วยค่ะว่าเป็นยังไง
แต่ที่ให้เห็นภาพนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลเชียงใหม่กำลังทหารเนี่ย
ไปช่วยเหลือชาวบ้าน โรงเรียนถนนต่างๆในพื้นที่เมืองเชียงใหม่เนี่ย
สถานการณ์คลี่คลายแล้วค่ะ ระดับน้ำในแม่น้ำปิงก็ลดลงเรื่อยๆนะ ครับ
อย่างที่สะพานนวรัฐเนี่ยอยู่ที่สามเมตรหกสิบห้าเซนติเมตร
เห็นไหมไม่ถึงสามเมตรเจ็ดสิบที่เป็นระดับวิกฤตค่ะ
อันนี้เรียกว่าต่ำกว่าระดับวิกฤตแล้วหลังจากนี้ก็จะมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆด้วย
ชาวบ้านเองที่เขาอยู่แถวถนนช้างคลานเจริญประเทศ
ไนท์บาซ่าสายเชียงใหม่ลำพูนตอนนี้ก็เริ่มทำความสะอาดแล้วนะคะ
แต่ยังมีบางบางพื้นที่นะ น้ำท่วมขังสูงอยู่อย่างที่หมู่แปด
บ้านเกาะกลางที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเนี่ยค่ะ

ใช่นี่เจ้าหน้าที่ชนรับประทานก็ต้องเร่งสูบน้ำออกสูบน้ำออก
แล้วน้ำนิ่งแบบนี้นะ
มันจะเน่า คือหนึ่งเน่าสองแนวโน้มการที่มันจะลดน่ะน่าจะยากยากหน่อย
ก็เลยต้องเพิ่มกำลังเครื่องสูบน้ำระบายน้ำลงสู่แม่น้ำปิงอะนะคะ ครับ
ส่วนทางด้านกำลังใจที่ส่งไปให้ชาวบ้าน
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒนศรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจ มอบถุงยังชีพให้กับกำลังพลสังกัดตำรวจภูธรภาคห้าอืม
เพราะว่าตำรวจเองก็ได้รับผลกระทบค่ะ
อย่างพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าอยู่ติดกับแม่น้ำปิงเลย
โอ้โหตรงนั้นนี่จมน้ำเลยนะแฟลต์ตำรวจสิบเอ็ดหลัง
ตำรวจก็ได้รับความเดือดร้อน สามร้อยห้าสิบเอ็ด ครอบครัวค่ะ
ส่วนรถยนต์ทรัพย์สินราชการก็ได้รับความเสียหายไม่น้อยเหมือนกันนะคะ ครับ